คุณผู้ชมฮะไปต่อกันที่เหตุที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งก็ไปขออาศัยอยู่บ้านเพื่อนแหละครับ
แต่ทีนี้เพื่อนขอให้เธอออกจากบ้านไป
เพราะว่าอยู่ที่บ้านนี้ไม่ได้แล้วปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เจ็บแค้น
ก็เลยทำอะไรฮะไล่แทงคนในบ้านเพื่อนนั่นแหละนะครับ
นี่ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในบ้านหลังหนึ่งนะ
ซอยประตูขาวถนนพัฒนาการคูขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
นี่คนที่ถูกแทงฮะเป็นผู้ชายฮะอายุสิบเก้าปีก็คือนายนัทพงศ์ครับ
ถูกแทงที่สีข้างขวาหน้าท้องข้อมือซ้ายรวมแล้วสามแผล
เจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนะฮะนี่อาการปลอดภัยแล้วนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ครับไปพบกับพี่สาวผู้บาดเจ็บ
ก็คือนางสาวกุลสตรีหรือว่ามาย มายเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคนก่อเหตุ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเพื่อนสนิทของเธอเอง นางสาวลีลาวดีหรือเป้นะครับ โอ้
เป้เนี่ยถูกไม้นี่แหละไล่ออกจากห้องพัก เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือมาขออาศัยอยู่ด้วยที่บ้านนะครับ
แต่เพื่อนบ้านขออภัยแต่เพื่อนกับน้องชายเนี่ยคือมาย
มายเล่าให้ฟังนะเป้กับน้องชายเธอเนี่ยคือทะเลาะกันบ่อยครั้ง ครับ
พอเป้นะ มาอยู่ที่บ้านนะเอ้าก็มีปัญหากับคนที่บ้านมี ปัญหากับน้องชายเธออืม
เธอก็เตือนกันแล้วนะโอ้อย่าทะเลาะกันนะไอ้นี่ก็เพื่อนนะนี่ก็น้อง ครับ
เอาไงดีคุณสายเลือดต้องมาก่อนไหมก็ต้องห่วงน้องนะฮะ
ก็เลยขอให้เพื่อนย้ายออกไปเถอะถ้าจะมีปัญหากันแบบนี้นะครับ
ล่าสุดน้องชายกับเพื่อนของเธอทะเลาะกันอีกครั้ง
คราวนี้นะน้องชายเธอพยายามเดินหนีนะ
แต่ทีนี้เป้กลับใช้มือซ้ายคุณกระโดดล็อกคอน้องชายเลย
เป็นผู้หญิงล็อกคอน้องชายเลยล็อกจากด้านหลังเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มือขวาหยิบมีดพกออกมาแทงน้องชายเลยคุณ

สีข้างขวาหน้าท้องข้อมือซ้ายนะฮะ

คนในบ้านรีบเข้าไปห้ามเลย
แต่ปรากฏว่าถูกเพื่อนของเป้อีกนะฮะ
ซึ่งเป็นชายหนึ่งคนเป็นหญิงอีกหนึ่งคน
เข้ามาขัดขวางอีกโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคุณ
อยู่บ้านเขาเนี่ยยังมาแทงน้องชายเขาอีกนะฮะ
หลังก่อเหตุเนี่ยกลุ่มเป้กับเพื่อนเนี่ย
พากันขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปนะครับ
มายเองซึ่งเป็นเจ้าของบ้านและเป็นพี่สาวของผู้บาดเจ็บ

ไม่เคยเป็นฝ่ายไปเริ่มทะเลาะไปเริ่มหาเรื่องกับเขาก่อนเลย
พูดดีด้วยตลอดเลยนะเพราะเห็นว่าเป็นเพื่อนของพี่สาว

ทางฝั่งของมายบอกว่าโอ้โหเอาไว้ไม่ได้แล้ว
เป้เพื่อนรักตอนนี้กลายเป็นเพื่อนแค้นแล้วนะฮะ
ไม่ได้ทำก่อนค่ะพยานมีเลยหมดเลยค่ะ
เพื่อนหนูแล้วก็ป้าข้างบ้านเขาก็ออกมาดูด้วยค่ะ

น้องหนูพูดดีตลอดเลยไม่มีคำว่ามึงกูเลยค่ะ
เขาขึ้นแบบคำหยาบตลอดเลยค่ะ
อยากให้เขารับผิดชอบยังไงเพราะว่าเขาก็มาอาศัยเราอยู่ใช่ไหม
แล้วก็แบบมาทำแบบนี้อะไรอย่างนี้

เพราะว่าน้องหนูก็เจ็บค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ
ค่อนข้างมากค่ะแล้วก็อยากให้ดำเนินคดีอะค่ะ
ยอมแล้วแม้จะเคยเป็นเพื่อนรักกันแค่ไหน
แต่มายบอกโอ้เอาไม่ได้แล้วนะ

ต่อมาทีมข่าวของเราได้รับข้อความแชทนะครับ
เป็นภาพที่ถูกแคปถูกถ่ายออกมานะครับ
ระหว่างฝั่งของมายนะครับ

แล้วก็ฝั่งของตัวเป้เองผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ซึ่งบอกให้ครอบครัวเอาเวลาไป

เหมือนเป็นการสั่งสอนนะนะ อืมนะฮะ

แล้วก็มีตัวสติ๊กเกอร์หัวเราะนะในสตอรี่
ของพี่สาวผู้บาดเจ็บนะฮะ
แชร์ภาพน้องชายรักษาตัวที่โรงพยาบาล
คุณผู้ชมคือมันจะเป็นเรื่องเป็นราวอีกนะ
ไม่งั้นมันจะเป็นแบบทะเลาะกันใน
เดี๋ยวมันก็เอาอีกแล้วเห็นไหม
โง่แล้วโชว์อะไรไม่รู้นะคนเราอะไรแบบนี้นะ

คือมันไม่จบที่ออนไลน์สิมันจะมาจบในโลกความจริงอะเดี๋ยวนะ
เออล่าสุดนะฝั่งมาย
ซึ่งเป็นพี่สาวของน้องนัทพงศ์คนเจ็บนี้นี่
ไปแล้วนะไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองนครศรีธรรมราช
เพื่อให้ติดตามตัวเพื่อนรักอดีตดีกว่า

ตเพื่อนรักคือนางสาวเป้เนี่ย
แล้วก็จะดำเนินคดีในทุกข้อหาเลยคุณ
ตั้งแต่บุกรุกนะเพราะมาอยู่ที่บ้านด้วย